ร้องได้ให้ล้าน ร้อง

โคศกค่ะ โคศกค่ะ
หนู มาขอความเมตตา อา หน่
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
แก้ม ร้อง

ตอนนี้รับแล้วหกหมื่น
อีก็เข้ากรุงนะครับศิลปินคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเอง

อีกนิดเดียวเพลงนี้แปดหมื่นแล้ว

มาดูซิว่าเพลงที่แปดหมื่นบาทเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้า มาเลยครับ
พออินโตรเพลงขึ้น
คุณพ่อนิสตาล
พออินโทรเพลง

พอเถอะไม่ต้องหากล่องเสียงให้พ่อหรอก

นับวันที่แก่กล้ามากยิ่งขึ้น
อินโทรเพลงเมื่อกี้นี่ก็สนุกสนานนะฮะ

แต่ว่าแก้มสนุกไปด้วยไหม

ตื่นเต้นว่าจะร้องได้ไหม
ปกติเราชอบร้องเพลงเร็วอย่างนี้ไหม?

ซึ่งเพลงที่เปิดอินโทรมาเมื่อสักครู่นี้

ท่อนท้ายมันจะมีผิดบ้าง

ถ้าจะให้ชัวร์ก็คือว่า

เพราะว่าตอนนี้เหลือ๓ตัวช่วยเลย

เพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาท

ถ้าสู้ต่อร้องผิดหกหมื่นเหลือสามหมื่น
จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ หรือจะหยุด

สู้ครับ
หันมามองหน้าเหมือนจะบอก

เคยบอกไปแล้วว่าเพลงนี้ร้องไปแล้ว

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
เช่นเดิมคุณพ่อสายหัวเชียร์ไม่ให้ใช้
ใช้ หรือไม่ใช้
ใช้ค่ะ อันนี้เราไม่ใช้เองไม่ได้เชื่อใครไม่มีใครมาโดนใจ น่าจะร้องได้ค่ะเพราะว่าจำได้ว่าอันไหน ค่ะ จำได้ว่าผิดตรงไหน
แก้ม ตัดสินใจแล้วเพราะฉะนั้นมากอดทีนึง
ต้องให้กำลังใจกันหน่อยนะฮะ
ขอให้โชคดีมีสติมากร้องไปจนกว่าดนตรีจะหยุดนะครับ
อย่าหยุดก่อนร้องให้ชัดด้วย
มาถึงเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อม เพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า เพลง มาครับ

เพลงที่๕มูลค่า๘๐๐๐๐บาท
ร่วมพ้นร่วมพ้นร่วมพ้น
รวมพล
คนลูกทุ่งทั้งบ้านนอกในกรุงทั่วฟ้าเมืองไทย
เพลงลูกทุ่งแท้ๆเดิมๆกำลังจะเริ่มลบเลือนหายไป
ลูกเอื้อนลูกหยอดไม่มีทำนองดนตรีก็สมัยใหม่
เปิดใจกันให้กว้างและดี หลายไทยใครก็บอกว่าดี
แต่พวกเรานี้กำลังจะลืมเลย

รวมพลคนรักเพลง

ก็ไม่ต้องอายใคร
ยกพลขึ้นบกลงน้ำ

กับความเป็นไทย
ร้องได้พอมีร้องดีพอเห็น
แต่เราเป็นหายา
ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
รวมพลไม่สูญพันธุ์
ร่วมด้วยช่วยกันสืบสารเพลงไทย
เพลงลูกทุ่งแท้ดีดี
คนสมัยนี้ฟังว่าเฉยไป
ลูกเอื้อนลูกหยอดลูกคอ

เพลงดังดังไม่นานเลยนะ
เพลงดีดีที่มีสาระเป็นอมตะเพราะมีคติสอนใจ
รวมพลคนร้องเพลงไม่ต้องกลัวหรือเกรงอิทธิพลใดใด
ยกพลแสดงพลังปากร้องหูฟังให้เพลิดเพลินใจ
ร้องให้สุดคำรำให้สุดแขนเต้นกันให้สุดขา
มาพวกเรามาร้องลูกทุ่งเพลงไทย ก็เป็นเพลงที่สนุกสนานทีเดียว
ยาว นะ มีท่อนฮุกท่อนแยกท่อนอะไรมากมายทีเดียวแล้วถึงท่อนที่เราเคยร้องผิดไหม
ถึงไหมครับ ไม่ค่ะยังไม่ถึง ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ก็มีตอนท่อนสองกับท่อนสุดท้ายค่ะว่า

อันสองหรือว่าร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมัน มันสับสนนะคะแต่ก็ร้องได้ รักเพลงอะไรเงี้ย

รักเพลงกับร้องเพลงค่ะเอาใจช่วยนะครับ

นะตอนนี้สำคัญแล้วเพลงนี้

ลูกทุ่งสู้ชีวิต